ส่วนคุณผู้ชมครับช่วงแรกมาดูเรื่องราวข่าวเกษตรกันบ้างนะฮะ
ภาครัฐเปิดตลาดให้กับผู้ปลูกสับปะรดในจังหวัดจันทบุรี
ให้นำผลผลิตมาเปิดท้าย
ขายของขายตรงให้กับผู้บริโภคเลย
คุณดูแบบนี้สดถึงมือ

อกแต่เปลือกออกแล้วกินแบบเหมือนข้าวโพดเลยได้ไหม

รอใจเย็นเฉาะเป็นชิ้นสักนิดนึง

ใช่ฮะแต่เปิดท้ายขายตรงแบบนี้ก็ทำให้ราคา
ผู้บริโภคก็ได้ราคาดีได้ราคาตรงจากพ่อค้า

ส่วนเกษตรกรก็ไม่ต้องเอาผลไม้ไปผ่านพ่อค้าคนกลาง

เพราะว่าราคาสับปะรดตอนนี้คุณ
โอ้โหราคาดิ่งเหวเลยเขาบอกแบบนี้
เหลือลูกละ๑บาท

ผลผลิตที่นำมาขายเนี่ยก็จะขายได้ในราคาขายตรงคือ สิบสอง บาท
หรือไม่ก็สามบาทก็ยังดี
ดีกว่า หนึ่ง บาทนะฮะไปจนถึง ยี่สิบ บาทนะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคนซื้อคุณเลือกได้ด้วย
บอกแม่ค้าพ่อค้าคนสวยคนหล่อ
เลือกให้หน่อยแล้วก็หอบกันไปหลายลูก

เยอะเลยนะครับก็มาเปิดท้ายขายของกันที่ตลาดเกษตรสี่แยก
เนินเอสโซถนนเรียบเนินอำเภอเมืองนะครับตามโครงการ
ชาวจันทร์ช่วยเหลือชาวสวนสับปะรดจันทร์
เพื่อให้ผู้บริโภคได้มีโอกาสซื้อสับปะรดจากเกษตรกรโดยตรง
และเกษตรกรก็ขายตรงถึงมือของผู้บริโภค
โดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางแล้วก็ไม่ถูกกดราคา
ไม่ถูกตัดราคานะครับ
สับปะรดที่นำมาขายเป็นสายพันธุ์ตราดสีทองแล้วก็แก้วจันทบุรีนะฮะ
มีรสชาติหวานกรอบ
มีราคาตั้งแต่ลูกละสามบาทไปจนถึงลูกละยี่สิบบาท

ด้านของเกษตรจังหวัดจันทบุรี
คือคุณปียะสมัครพงศ์บอกว่า
คือในจังหวัดมีพื้นที่ปลูกสับปะรดประมาณ สองพันสามร้อย ไร่
ก็แบ่งเป็นสับปะรดส่งโรงงาน ๑,สองร้อย ไร่
แล้วก็สับปะรดกินสดอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อย ไร่
ผลผลิตได้ประมาณ แปดพัน ตัน
ส่วนใหญ่เป็นสับปะรดกินสดไงคุณ
ก็คือขายให้ลูกค้าได้ทานเลยนะให้ผู้บริโภคได้ทานตรง
เพราะว่าส่วนที่ส่งโรงงานก็ไปแปรรูปส่งออกบ้าง
แล้วก็ไปอยู่ในส่วนของภาคอุตสาหกรรมบ้างนะครับ
ซึ่งในปีนี้เกษตรกรบอกว่าได้รับผลกระทบ

ปัจจัยหลักก็คือสภาพอากาศก่อนหน้านี้
คือหนาวเย็นหลายช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับ
ทางจังหวัดจันทบุรีก็เลยต้องช่วยเหลือผู้ปลูกสับปะรด
ด้วยการกระจายผลผลิตออกสู่ผู้บริโภคโดยตรง
พร้อมทั้งขอความร่วมมือให้ประชาชน
ช่วยกันหน่อยช่วยกันซื้อสับปะรดหน่อย

ช่วยกันกินหน่อยฮะหวานฉ่ำชื่นใจแบบนี้นะครับ
ขณะที่เกษตรกรผู้ปลูกสับปะรดก็ยอมรับว่า
ตั้งแต่ทำไร่สับปะรดมานาน ยี่สิบ ปี
ผลผลิตในปีนี้คุณราคาตกต่ำกว่าทุกปีที่ผ่านมาเลย
ปะรดขนาดใหญ่ราคาเหลือเพียงเจ็ดบาทถึงสิบบาทเท่านั้นเอง
ขนาดกลางลูกก็สี่บาทถึงห้าบาท
ขนาดเล็กอย่างที่บอกไป๑บาท
กว่าจะปลูกเขาโตมาได้ขนาดนี้

เกษตรกรต้องเสียหยาดเหงื่อแรงงานไปแค่ไหน
ชาวสวนสับปะรดต้องดูแลธนุถนอมมาแค่ไหน
โตขึ้นมาผลเท่านี้ขายได้บาทเดียว

ไปซื้อโดยตรงจากเกษตรกรนะครับ
ราคากันหน่อย สาม บาท ห้า บาทก็ยังดี
เป็นขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องชาวสวนสับปะรด

บางคนบอกว่าเอาไปกวน

ถือว่าแบบสร้างคือหามุมที่บอกว่าจะเป็นข้อที่ให้คนได้ซื้อได้อุดหนุนมากกว่าเดิม

เอาไปแช่แช่อะไรนะ

คือช่วงนี้เขากำลังนิยมน้ำสับปะรดด้วย